ดูวันนี้เมื่อกี้แก๊งวัดม่วงใช่ไหม

ผมยังไม่มีใครมารับผิดชอบค่าเสียหายให้ผมเลย

ไอพลลีกว้างของลุ่มก็รึไง
ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจอีกว่าโทรตำรวจจะไม่ไปโทร
ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจอีกล่ะโทรตำรวจทำไมไม่โทร เรียบร้อยเลย ไปแล้ว
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้สิบห้าตุลาคมคุณเขียนมาสอน
คือบาสกับแก๊งวัดม่วงเนี่ยสิบสองตุลาคม

นี่แสดงว่าไอ้พวกนี้ดูข่งดูข่าวนี้ไม่ได้ว่า
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอคะคิดว่าเหตุการณ์ของบาสจะเป็นอุทาหรณ์เตือน
ก็ดูเห็นไหมเนี่ย ไล่ตีกันเนี่ยกลางวันแสกนี่เกรงกลัวใครที่ไหน
นี่เป็นหน้าแมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ลาดพร้าวซอยร้อยสามสิบสอง หลังจากได้ภาพตรงนี้มาเนี่ย
คือเราลงพื้นที่ไปเพราะว่าเจ้าของแมนชั่นเขาบอก
เขาไปแจ้งความตำรวจแล้วคดีมันไม่คืบหน้าเลย
คือหน้าอพาร์ทเมนต์ของเขาแมนชั่นของเขามันพังเสียหายไปหมดนะครับ
พังเสียหายยังไงทางแมนชั่นบอกว่านี่
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปดูนะครับ
ท่านผู้ชมครับค่อยไล่ไปเลยนะฮะ
ที่หน้าแมนชั่นเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าแมนชั่นนะฮะ
จะพบว่ามีในบอยผมทองเสื้อดำขี่จักรยานยนต์มาจอด
๑๑นาฬิกา๔๔นาที๑๕ตุลาคม
ด้านในเนี่ยจะเห็นบอยกับพวกอีกสามคนออกมาจากห้อง
บอยเนี่ยถือไม้เบสบอลมาด้วย

เดินเปิดประตูออกไปแล้ว
แล้ว ยืนไปลงไปยืนรออยู่ที่ลานจอดรถ มีลักษณะเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาใช่ไหม
ไปย้ายมอเตอร์ไซค์นะครับย้ายไปจอดฝั่งตรงข้าม เหมือนกับเอาไปจอดรอไว้ก่อน
เอารถไปจอดรอไว้ก่อน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีคือสิบนาทีต่อมา
จะไปทำร้ายนะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็พยายามหยุดแล้วแต่บอยกับพวกนี้ไม่สนใจเลยนะฮะ
เห็นไหมฮะลุม ล้อมเข้ามาเลยนี่

เริ่มแล้ว นี่ปึกปักปึกปัก โอ้โหนี่คุณเขียนมาสอน
นี่หน้าแมนชั่นนะฮะ จากคนสองคนเป็นแบบมารุมมาตุ้มกันแบบนี้ค่ะ ใช่ เมื่อกี้เห็นบอยเข้ามาคนเดียวใช่ไหม เดินเข้าไปข้าง ใช่
ในมากับพวกอีกสองเป็นสามแล้วเนี่ย มันกลายเป็นแบบโอ้โหดูสิ โอ้โห จากนั้น
ตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะวัยรุ่นเสื้อดำกับวัยรุ่นเสื้อม่วงกำลังทำความสะอาดพื้นลานจอดรถ
คือหลังจากเกิดเหตุรอบแรกไปแล้ว ตอนกำลังทำความสะอาดพื้นเนี่ยบอยกับพวกขี่จักรยานยนต์มา
จอด แล้วก็บุกรุมทำร้ายเขาอีกนะทีนี้มีเตะมีต่อยมีมิด
ดาบมาด้วยเอามีดมาฟันนะครับกระถางต้นไม้ทุ่มใส่
พังประตูกระจกด้วยนะฮะ พังประตูกระจกของแมนชั่น
คือกระถงกระถางต้นไม้เนี่ยถูกปลาเข้ามาในแมนชั่นแบบโอ้โห
คือมันมีวงจรปิดอีกอีกหลายมุมนะฮะอ่านี่
มุมนี้ก็จะเห็นชัดนี่ตรงนี้ต้องดูมุมนี้ด้วยนะฮะ
คือชายเสื้อม่วงเนี่ยพยายามสู้กับบอยอยู่เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกับเขาเป็นคู่อริกันนะยื้อกันมาถึงถนนหน้าหอพักอะ
แต่ว่าบอยกับพวกนี้มาเยอะเหลือเกินลุมแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
เอามีดดาบฟันด้วยจนเสื้อม่วงเนี่ยที่เป็นคู่อริกับบอยเนี่ย
ต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด ก่อนที่บอยกับพวกเนี่ยจะหลบหนีไป
นี่ฮะ ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับอื้อหือ
เดี๋ยวต้องปล่อยภาพไปเลยนะเพราะว่าจะมีช่วงที่รุมเข้ามาด้วยนะครับ
จอดรถแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยนะฮะ แต่บอยเนี่ยความจริงเขาพักที่นี่นะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับแมนชั่นแห่งนี้เนี่ยเป็นแมนชั่นสี่ชั้นนะครับ
ได้คุยกับคนดูแลที่พักตรงนี้นะครับชื่อคุณสมรักนะ
คุณสมรักเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงบ่ายสิบห้าตุลาคม
ลงมาดูก็พบว่าวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ฝ่ายที่มารุมทำร้ายเขาเนี่ยทางคนดูแลหอพักคือคุณสมรักเนี่ยเขาบอก
เขาตามจับมาได้คนหนึ่งค่ะนะที่เหลือนี่หนีไปนะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจแต่พอตำรวจมาถึงก็เหมือนกับสอบถามสอบอะไรเรียบร้อย
แล้วก็วัยรุ่นพวกนี้ที่ถูกจับได้เนี่ยก็ถูกปล่อยไปแล้วก็หลบหนีไปแล้ว
ตอนนี้ที่คุณติลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบเนี่ยบอกว่าที่หน้าแมนชั่นเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่มันมีเหตุรอบแรกเนี่ยเขาบอกเขาก็มาทำความสะอาดกันนะฮะ
กำลังทำความสะอาดเก็บกวาดเพราะว่าของมันพังเสียหายกลับมาอีกสิบกว่าคน
ทีนี้อาวุธครบมือไม้เบสบอลมีดดาบเหล็กขูดชาร์ปอะไรพวกนี้ยกพวกมามอเตอร์ไซค์มาเจ็ดแปดคัน
แล้วก็รุมต่อยรุมทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งนะมีคนนึงเนี่ยเสื้อม่วงนะ ถูกเหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าหลังถูกมิดดาบฟันที่หัวเข่า
คนเสื้อดำเนี่ยถูกรุมทำร้ายถูกกระถางต้นไม้เนี่ยทุ่มใส่หัวนะถูกทุ่มใส่กระจกแมนชั่นอะไรพวกนี้อีก
ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ย คุณสมรักบอกก็พักอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ค่ะ
กลุ่มที่ถูกทำร้ายอยู่ชั้นสองอยู่มาประมาณปีนึงไม่เคยมีปัญหากับใคร กลุ่มที่มาทำร้ายเขาเพิ่งมาอยู่เดือนนึงนะ
เขาบอกเขาไปไล่สอบถามว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร เกิดจากการเจอกันมองหน้ากันแล้วไม่พอใจกัน
นี่ฮะ มองหน้ากันไม่พอใจกัน พักอยู่ที่เดียวกัน นี่ฮะ แค่นั้นเลยอะ อืม
หลังจากเกิดเหตุทั้งสองกลุ่มกลายเป็นว่าไม่มีใครกลับมาที่ห้องอีกเลย
คนดูแลที่พักบอกว่าแล้วไอ้ความเสียหายต่างเนี่ยจะไปคิดค่าเสียหายจากใคร
กำลังเก็บกวาดอะไรอยู่จนที่ผมก็หันไม่ทันคือเค้าตีกันแล้วตบตีกันแล้วครับใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าตีกี่ทีแต่ก็น่าจะมีเลือดอยู่ครับผม
หลังจากตำรวจท่านตำรวจกลับไปนะครับได้สัก แป๊บหนึ่งสักระยะหนึ่งนะครับ
แล้วก็เหมือนเขาจะโทรเรียกให้พวกมาเขาพูดเป็นภาษายาวีนะครับ
ภาษาน่าจะเป็นภาษาใต้สักอย่างนี่แหละครับผมก็ฟังไม่ออกนะครับ
เขาก็คือมาถึงปุ๊บเขาก็แบบเสียงดังกันเลยก็มาก็ตีใส่กันยับเลยครับ
ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ยืนนิ่งอย่างเดียวครับผมว่าได้แต่ห้ามอย่างเดียวว่าอย่าอย่าครับ
ทีผมได้ยินข่าวมานะครับแล้วเค้าเล่าจากปากแต่ปากเค้ามานะครับสองฝ่ายนะครับ

เขาเล่าจากปากต่อปากเขามานะฮะทั้งสองฝ่ายนะฮะ
บอกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเขากินข้าวกันแล้วแบบว่า
เขม่นกันนะฮะก็คือมองหน้ากันอะไรประมาณนี้ครับพี่
แต่ว่าทางแมนชั่นเขาบอกว่าเขามีเอกสารหมดนะฮะ

สำหรับพวกวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มาตีกันทำร้ายกัน
เพราะว่าเวลามาเข้าพักต้องมีเอกสารอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถให้ตรงนี้ได้นะครับ
เพราะว่าก็ต้องให้กับทางสอนอรัฐพร้าวเข้าไป
สนรัฐพร้าวเนี่ยตอนนี้กำลังตามตัววัยรุ่นทั้งสองกลุ่มอยู่นะครับ

นี่ฮะอันนี้เป็นที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
แสดงว่ามีพ่งมีพวกกันเนี่ย
แม่คือขอให้มีพวกเถอะพร้อมที่จะลุยตลอดเวลา

ทั้งเรื่องของกฎหมายหรือว่าอนาคตของตัวเอง
ก็ต้องย้อนกลับไปฟังข่าวก่อนหน้านี้ที่ผบตรเตือน
แต่เจ้าของหอพักก็มีรายละเอียดอยู่แล้วนะคะ

ครับก็รู้หมดแหละก็ไล่ตามตัวได้

แล้วยังไงมันก็ต้องเดินสวนกันมองหน้ากันแล้วจะตีกันอีกไหมคะ

คือพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไปอยู่ที่ใหม่